ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในโลกโซเชียลนะครับ
เรื่องเล่าเพราะโดนตรวจปัสสาวะ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งอัดคลิปแฉตำรวจเลยนะครับ

ตั้งด่านตรวจยาเสพติดแล้วก็ตรวจปัสสาวะของเขา
รีดเงินเขาสองหมื่นบาท

โดยเอาฉี่ของเขาไปตรวจ
แล้วบอกว่าพบว่าเป็นฉี่สีม่วง

เขาบอกว่าเขาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
เขาพร้อมที่จะเอาฉี่ของเขาไปตรวจเอง

แต่ว่าเราตัดบางส่วนมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ผมฉี่ม่วงแล้วกักตัวผมเนี่ยทำไมต้องกักตัวผมเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงทำไมไม่พาผมไปโรงพยาบาล
เลยนะครับผมสงสัยข้อนี้ ทีนี้พอปล่อยปล่อยผมปุ๊บด้วยความที่ผมสงสัยแหละ ผม ไม่พอใจแหละว่าอ้าวผมไม่เคยเสพยา ผมไม่เคยเล่นยาเสพติดไม่เคยเล่นสาร
ทั้งสิ้นนะครับ ผมก็ ไปโรงพยาบาลเอง ไปโรงพยาบาลดอนตาลเองนะครับ ไปตรวจ สารเสพติดเองนะครับ อ่านี่ผลตรวจผมนะครับ ทางโรงพยาบาลก็เอามาให้ นี่ครับ หลังจากที่ผมไปตรวจมา

จากโรงพยาบาลดอนตาลเลยไม่มีสารเสพติดนะครับ
นี่แหละครับคือส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าจากด่านตรวจ
หรือว่าเรื่องเล่าเพราะโดนตรวจปัสสาวะ
แล้วก็โลกโซเชียลให้ความสนใจกันเยอะเลย
เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจนะครับ
ผู้ชายคนนี้คือนายพิสิทธิศักดิ์สิงหลีอายุสามสิบเอ็ดปี

ชาวอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาล
บอกว่าวันเกิดเหตุคือวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา

วันนั้นตัวเขาเองและน้องชายได้เดินทางไปที่อำเภอดอนตาน
จังหวัดมุกดาหารเพื่อไปเหมาคอมพิวเตอร์ที่ตกลงกับลูกค้าเอาไว้
แต่ไปเจอด่านตรวจก่อนเข้าอำเภอ

แล้วเขาก็ถูกตรวจสารเสพติดทั้งสองคนเลย
ถูกเอาปัสสาวะไปตรวจเพราะว่าตำรวจอยากรู้
ถ้ามีสารเสพติดก็จะรู้ว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงใช่ไหมฮะ
ปรากฏว่าผลที่ออกมาตำรวจแจ้งว่านายพิสิทธิ์ศักดิ์
คนที่ออกมาแฉพบว่าฉี่ของเขาเป็นสีม่วง
แต่ตัวน้องเขาไม่พบฉี่สีม่วง
ทีนี้แหละครับตัวคุณพิสิทธิ์ศักดิ์บอกกับตำรวจแบบนี้
บอกว่าผมนะไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเลย
และคุณพิสิทธิศักดิ์ก็ยังแฉออกมานะครับว่า
ตำรวจยื่นข้อเสนอจะให้จ่ายประกัน สองหมื่น บาท
แล้วคุณพิสิทธิศักดิ์จะไม่ติดคุก
อย่างไรก็ตามคุณพิสิทธิศักดิ์นะครับไม่ยอม
และขอตำรวจแบบนี้บอกว่าผมจะไปตรวจที่โรงพยาบาลเอง
ผมกล้าท้าเลยให้เอาปัสสาวะผมไปตรวจ
แต่ตำรวจก็ไม่ให้ไปแล้วก็กักตัวหนุ่มรายนี้ไว้เป็นชั่วโมง
ก่อนที่จะปล่อยตัวคุณพิสิทธิ์ศักดิ์ไปนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะฮะสงสัยว่าผมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ก็เลยไปตรวจสารเสพติดที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง
ผลตรวจจากโรงพยาบาลปรากฏว่าอะไรรู้ไหมคุณ ไม่เจอสารเสพติด ค่ะ
เขาก็เลยโพสต์คลิปดังกล่าวไว้เป็นวิทยาธาร
เขาบอกว่าหากเจอเหตุการณ์แบบนี้อย่าไปยอมเจ้าหน้าที่
ไม่ต้องกลัวหากตัวเองมั่นใจว่าไม่ได้ทำอะไรผิด
และเวลาเจ้าหน้าที่เอาฉี่ของเราไปตรวจเดินตามไปด้วยเลย
ไปดูด้วยเลยไปดูให้เห็นจะเลยว่าฉี่ของเราเป็นสีม่วงหรือไม่นะครับ
คุณผู้ชมฟังเสียงของคุณพิสิทธิ์ศักดิ์นะฮะ
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงตำรวจเขาก็เลยเดินเริ่มเดินเข้ามาหาผมมาบอกว่า
ถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยลักษณะนี้มันเจอนะ
ถ้าเจอเนี่ยมันมันก็จะติดคุกนะแล้วก็ต้อง
ถ้าจะประกันตัวก็เสียสองหมื่นนะครับประมาณนี้
เขาก็มาพูดประมาณสามรอบนะครับแบบที่ผมพูดในคลิปนะครับ
ก็พูดประมาณสามรอบแต่ผมก็ยืนยันว่าผมจะไปโรงพยาบาลนะครับ
ไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ผ่านไปสองชั่วโมงนะครับ
เขาก็เลยปล่อยผมเลยเขาบอกว่า มันห้าสิบ
ห้าสิบ ถ้าตรวจก็เจออาจจะเจอหรืออาจจะไม่เจอ
ประมาณนี้งั้นปล่อยไปเลยก็ได้ปล่อยไปดีกว่าประมาณนี้นะครับ
ซึ่งมันเสียเวลาผมมากตรงนี้เพราะว่าผมวันนั้นผมไม่ได้ลูกค้า
เพราะลูกค้าเขาก็กลับประเทศเรานะครับ
เรื่องนี้ก็รับทราบถึงหูของพันธ์ตำรวจเอก
กิจสนพัฒนาเจริญรองโฆษกตำรวจแล้วนะครับ
แล้วก็ทางด้านของตำรวจในพื้นที่
พันธุ์ตำรวจเอกอลงกรเสนีรณฤทธิ
ภูมิกับการสพดอนตานนะครับจังหวัดมุกดาหาร
บอกว่าได้เรียกเจ้าหน้าที่จุดตรวจที่ปฏิบัติการในวันนั้น
คือวันที่ สิบหก มิถุนายนเวลา สิบโมงถึงเที่ยงเนี่ย
มาสอบถามแล้วก็ทราบว่าผลการตรวจปัสสาวะ
ของคนที่โพสต์คลิปเนี่ยเป็นสีม่วงแบบจางนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้เสพยาเสพติดเจ้าหน้าที่จึงให้นั่งรอ
ก่อนนำอุปกรณ์ตรวจปัสสาวะอันใหม่
ที่ได้มาจากปปศมาตรวจรอบ๒
ก็พบว่าเป็นสีม่วงจางอีกนะครับ
ก็ให้นั่งรอดูผลสักพักหนึ่ง
ปรากฏผลที่ออกมาคือไม่ได้เสพสารเสพติด
ก็เลยปล่อยตัวไปนะครับ

เขายืนตำรวจยืนยันบอกว่าไม่ได้เรียกเก็บเงินใด
เรื่องต้นเองได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน
แล้วก็ได้สั่งการให้ตำรวจเดินทางไปพบคนที่โพสต์คลิปที่จังหวัดบึงกาล
หากตำรวจผิดทางผู้กำกับบอกแบบนี้
หากตำรวจผิดจริงก็จะดำเนินคดีอย่างไม่ละเว้นด้วยนะครับ
ต้องรอติดตามกันนะครับเรื่องนี้
เชื่อสิว่าคนในโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์กันหนักโคเหมือนกัน
โดยเฉพาะการทำหน้าที่ของตำรวจนะครับ